วิญญาณออกจากร่างร้อยกว่าครั้งครับคุณผู้ชมครับ

เราตายหรือเปล่าเหมือนกับเราเรามายืนดูตัวเอง

วิญญาณเขาคิดว่าคุณเป็นผีด้วยกันเนี่ย

เป็นเพื่อน กันคุณหนุ่มเท่ากับคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับผีนะ อยู่ด้วยกันเลย

คนที่ถอดจิตออกไปโดยที่อาจจะไม่ได้เคยเรียนขั้นสูง